สาวคนหนึ่งขับรถมาเจอแฟนของตัวเอง
มีสาวซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยอ่า

สุดท้ายไปเฉียวชนกับรถเก่งที่จอดอยู่ข้างทาง

ส่วนแฟนนุ่มแล้วก็สาวที่นั่งซ้อนท้ายกันมา
บาดเจ็บสาหัสนะคะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
เผยให้เห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยแหละค่ะ
ขับไล่บี้รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถเก่งอีกคัน
ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บหลายคนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันวันนี้ ตำรวจสภสะเดาจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยดูภาพชัดกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ไล่บี้กันมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแฟนกับผู้หญิงอีกคน
มาแล้วเนี่ยรถเก๋งเนี่ยค่ะ ชนเลยครับนี่
ไปดูซิเป็นใครเอาใครซ้อนท้ายมา และเฉียวเฉียวรถเก่งให้เขาจอดอยู่
ใช่รถเก่งเป็นของเจ้าของร้านข้าวแกงที่อยู่ตรงนั้นแหละ ค่ะนะคะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยไทยจังโหลน สิบเอ็ด ภายในเขตเทศบาลตำบลสำนักขามนะคะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยู่ห่างจากด่านสะดาวไปสองร้อยเมตรนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายรถเก่งโตโยต้าวีออสคันนี้เนี่ยนะคะ
ที่มีนางสาวรุ่งนภาพรคลังอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวชนบุรีเป็นผู้ขับขี่
ก็พลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าค่ะนางสาวรุ่งนภาเนี่ย
บาดเจ็บที่หน้าแข้งแล้วก็ที่แขนใบหน้าฟกช้ำ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลให้ถัดไปเล็กน้อย
ไปพบรถจักรยานยนต์ของนายสมพงษ์แซ่จ่าวอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดนราธิวาสก็รถล้มอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วก็อีกคันนึงเป็นรถเก๋งซูซูกิสีดำของนางสาววิมลรัฐแซ่แง้
ก็จอดอยู่คนนี้เป็น รถที่ไปเฉียวเขาเนี่ย
ก็เสียหายที่แก้มขวาล้อระเบิดยางแตก
เยอะเหมือนกัน อะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ เยอะเหมือนกัน
บอกว่านางสาวรุ่งนภาพรคลังคนที่ขับวีออส
ไล่ชนกับรถจักรยานยนต์คือขับไล่รถมอเตอร์ไซค์มา
จากซอยไทยจังโหลนเก้าก็มาด้วยความเร็วอะค่ะ
ทีนี้พอมาถึงปากซอยก็หยุดทะเลาะกัน
ฝ่ายชายก็รีบขี่รถหนีหนีด้วยความเร็วเลยนะคะ
พอมาถึงหน้าร้านแมคโดนัลถนนกาญจนาวนิช
ก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์จนนายสมพงศ์
กระเด็นกระเด็นไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ที่จอดอยู่แก้มขวาเนี่ยนะคะก็เสียหายกันไป
ชนอย่างแรงเลยนะคะรถเขาก็เสียหายหนักเหมือนกัน

คนขับตะเกียกตะกายออกมาบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
สาเหตุเนี่ยนางสาวรุ่งนภาเห็นนายสมพงศ์ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกับสาวมา
เห็นแล้วก็หึงหวงอะค่ะก็เลยขับรถไล่ตาม
ชนอย่างรวดเร็วแล้วก็ชนแรงด้วยนะคะ
แล้วก็พลิกคว่ำอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวรอการสืบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เพราะว่านิติของหอพักที่เขาบอกเขาอยู่ด้วยกันเขาบอกว่า

รุ่งนภากับผู้ชายที่ขับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
แต่ตอนที่ลุงนภาไม่อยู่เนี่ยผู้ชายคนนี้พาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้าไปที่หอ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นกิ๊กกันหรือเป็นอะไร

มันเป็นภาพบาดตาบาดใจมาเจอ
แหมเอากิ๊กซ้อนแบบไล่ไปซะหน่อยอย่าง

ยังไม่ได้ถามอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นญาติก็ได้